มาดูชีวิตรันทศของแม่ลูกคู่นี้
คือสภาพที่อยู่อาศัยไม่เอื้ออำนวยแล้วคุณนะ
แม่ก็สูงวัยส่วนลูกเป็นโรคเบาหวานถูกตัดข้อเท้า
แล้วต้องข้ามคลองแบบใช้ตัวถัดไป

โอ้โหคุณผู้ชมฮะดูการสู้ชีวิตนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่มูลที่เสมอการสุพรรณบุรีโพสต์เอาไว้นะครับ
ขณะที่นับรับนางสุรินเฟื่องนครอายุ

ถึงบ้านที่หมู่ห้าตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
คือเธอเป็นผู้ป่วยหลายโรคนะ

คือต้องตัดเท้าทิ้งแล้วก็เป็นมะเร็งเต้านม

รวมทั้งมีอาการเส้นเลือดตีบตันนะครับ
ซึ่งนางสุรินคุณต้องเอาก้นถัดตัวเอง
ข้ามสะพานไม้แผ่นเดียวที่สะพานมันแทบจะซุดโทรมอยู่แล้ว
ข้ามคูน้ำกว้างสามเมตรเข้าบ้าน
คุณผู้ชมใครเห็นใครก็กลัวว่าจะตกน้ำตกท่า
ส่วนนี้ฮะผู้สูงอายุที่ลงมารับนะคุณ

คุณแม่แก่เท่ามากแล้วนะครับเดินเหินก็ลำบาก
แล้วคุณผู้ชมดูตรงบันไดบ้าน
จะเห็นคุณแม่ก็คือนางทิ้งเต็กเกล็ดอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ซึ่งแก่เท่ามากแล้วลงจากบันไดบ้านอย่างทุลักทุเลแบบนี้
ไร้เรี่ยวแรงแบบนี้ใช้ไม้ค้ำยันประคองตัว
ออกมารับลูกสาวที่ถัดตัวเองข้ามสะพาน
คุณผู้ชมรันทศไหมฮะทั้งคู่อยู่ด้วยกันเพียงสองคน
ซึ่งตลอดเวลานะครับผู้เป็นแม่จะเป็นผู้ดูแลลูก
แม้ว่าจะมีอายุมากสายตาก็ฝ้าฟาง
ขึ้นลงบ้านก็ลำบากแสนยากเข็น
เพราะว่าบ้านเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงบันไดมันชันแล้วนะคุณนะ
ส่วนลูกสาวก็ต้องใช้วิธีถัดแทนการเดิน
ซ้ำร้ายจากสภาพร่างกายยังต้องอยู่กับบ้านที่ผูกพัง
ชานหน้าบ้านก็ซุดโทรมแบบนี้แหละครับ
หลังคาสังกษีนะคุณโอ้โหรั่วหลายจุดนะฮะ
ทุกวันนี้ก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ

ก็ต้องทนอยู่กับบ้านที่ซอมซ่อแบบนี้เพราะไม่มีเงินซ่อมนะครับ
ที่ผ่านมาก็จะมีลูกสาวของนางสุรินนะฮะ
ที่ทำงานอยู่กรุงเทพก็มารับไปหาหมอบ้างแล้วครับ
แต่ซ้ำร้ายก็คือชานหน้าบ้านแล้วก็บันไดหน้าบ้านซุดโทรมนะคุณ

แล้วก็เจอเรื่องของโรคที่รุมร้าวด้วยนะคุณนะ
ลูกสาวต้องไปหาหมอส่วนผู้เป็นแม่แก่ชรา
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทั้งคู่ลำบากมาก

พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะ เออคือเนี่ยก็เกาะอยู่เนี้ย ถ้ามันไปไม่ได้ก็ต้องนั่ง เวลานั่งพอจะ ยืน พอจะยืนขึ้น มาก็ ก็ ไปดิ เดิน พูดแล้วก็มีว่า เอารถมารับ นั่นแหละก็ถ้าถัดอย่างนั้น เนี่ย เขาจะเรียนนั่งกับ
โอ้โหนี่ลำบากมากนะคุณผู้ชมผู้สูงอายุเดินขึ้นลงบันไดแบบนี้

ยากเลยใช่ค่ะเออนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
สิ่งที่ผู้เป็นแม่ต้องการก็คือบันไดขึ้นบ้านแล้วก็สะพานอันใหม่แค่นั้นเองคุณ
คือสองแม่ลูกไม่ได้ขออะไรมากมายนะไม่ได้ขอเงินทองจากใครเลยนะ
ขอแค่สะพานข้ามคลองตรงนี้ ให้มันกว้างให้มันสะดวกหน่อย
พอจะเข็นรถวิวแชร์ได้
ส่วนบันไดขอใหม่หน่อยได้ไหมใครก็ได้
มาทำให้ทีขอเป็นบันไดที่ไม่สูงไม่ชันแบบนี้

ก่อนหน้านี้แม้จะมีเจ้าหน้าที่ของอบตบางตาเถนเข้ามาสำรวจแล้วนะฮะ
ว่าจะมาซ่อมแซมให้แต่ผ่านมากว่าปีกว่า

ไม่รู้ว่าบันไดบ้านหรือสะพานมันจะหักไปก่อน
ที่จะมีความช่วยเหลือหรือเปล่านะฮะ อืม อยากจะได้บันไดใหม่ อืม

เวลาพูดมัน คุยกันละพูดง่าย ได้อย่างเดียวเออ ครับ ตานมาพูดโทรมาห้ายังอดไม่ได้พูดคำสองคำเดียวร้องไห้

เป็นไงใจมันไม่ดี
โอ้สงสารคุณยายมากคุณ
แล้วดูตอนที่ลูกสาวคุณยายเมื่อกี้

ทั้งที่โดนตัดขาตัดข้อเท้าแบบนั้น

ทีนี้หลานชายของคุณยายอีกคนนึงเล่าให้ฟัง
บอกว่าทางเข้าบ้านตรงนี้มันเป็นคูน้ำ

ว่าจะทำสะพานไม้แบบใหม่จะทำแบบไหน
แล้วก็ต้องทำทางเข้าด้านหลังบ้าน

ต้องยอมรับแบบนี้จริงๆ ถ้ามีหน่วยงานไหนหรือว่าใครที่ใจบุญอยากเข้ามาช่วยเหลือยินดีนะฮะ แต่สองอย่างที่ต้องการก็คือสะพานแบบนี้กับ
ใด เงินทองอะไรการดูแลอื่นไม่เท่าไหร่เพราะคุณยายกับลูกยังสู้ชีวิตไหว